มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เริ่มจากไปไหว้กับคุณพ่อคุณแม่
พาไปไหว้พระทัวร์อุดรธานีกัน

แต่ก็มาเจอวัดพระอาจารย์พระอาจารย์หนึ่ง

ตอนแรกก็ฝังเขาบอกว่าเออแต่ไหนก็จะตอกทีนะ
มันฝังได้ ครั้งละสามดอก
เข้าไปใน แขนท้องแขน

เล่าให้เพื่อนฟัง พาเพื่อนไป คือวันแรก สามแล้ว

คุณที่คุณเริ่มเริ่มที่อยากจะ ก็เหมือนกับเมตตามหานิยมในหลายๆด้าน

ต้องพยายามใช้เมตตามหานิยมของอาจารย์

งั้นเดี๋ยวให้ให้เนนเข้าไปดู

แล้วก็อาจารย์ก็เลือกให้
แล้วก็ ท่านก็ให้เณรเนี่ย

เขาจะมาบอกว่าเฮ้ยเวลามีเหตุไม่ดี
ปุ๊บตะกรุดจะวิ่ง อันนี้นางนาง

ทำดีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาสังเกตว่าเฮ้ยเวลาเวลาเราคันเนี่ย
มันจะมีเหตุดีหรือเหตุไม่ดี

ปรากฏว่าคุณเคยเป็นไหม นางไม่เคย

แต่ว่าแต่ว่าพระอาจารย์บอกให้ให้ วิธีการเลี้ยงเขา

ฉีดไปที่เนี้ยก็ลูบไป ลูบไปอืม

ตะกรุดเหล่านี้หมายถึงคุณฝังไปแล้วก็เหมือนกับตะกรุดจะมีชีวิต

แต่ทุกวันนี้ฉีดน้ำหอม ใช่

ใช่เป็นการเพิ่มอานุภาพอันนี้
ใช่คือไปไหนต้องแบบเรียกว่าไม่ได้ว่าแค่ฉีดเรียกว่าอาบ ฉีดตั้งแต่แบบหัวจรดกางเกงแบบอืมอืม

มากในร่างกายหรือในตัวก็ตามแต่เนี่ยนะครับ

อาจจะ เห็นวิญญาณ อ๋อไม่มีไม่มี

หลวงปู่ที่ พระคุณพระ
คุณเจ้าที่ ปฏิบัติ ดีใช่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตอนที่คุณบอกสักบนบนหัว ท่านใช้อะไรสักหรือใช้อะไรจาร ฮะ ท่านใช้เป็นไม้ฮะ ไม่ได้เป็นสักฮะเป็นไม้แล้วก็น้ำมัน จิ้ม นะฮะจิ้มแล้วก็เขียน เขียนอยู่
ก็ไปลองลองของลองของ วันนั้นไปถ่าย รูปกันถ่ายรูปที่ลอง ยังไง
เก็ต ก่อนขึ้นคอนเสิร์ต ฮะ
ก็แบบอธิษฐานจิตว่าถ้าเกิดว่า
แบบสิ่งที่ท่านลงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพจริงอะขอให้เห็นอะไรบางอย่าง

ถ่ายออกมาก็จะเห็นเป็นรูปกลมอยู่บนหัว

มันมองว่าอาจจะเป็นไอน้ำก็ได้ใช่ไหมอย่างที่เขาเคยพิสูจน์กัน
แต่ว่ามันก็แปลกว่าทำไมขึ้นมาใหญ่มากตรงนี้เลย

คือคุณแม่ยังบอกเสมอว่าสำหรับคนที่ยังไม่ศรัทธาเรื่องนี้เนี่ย
ลองดูลองอธิษฐานจิตดูก็ได้ว่า
ลูกไม่ได้ท้านะแต่ขอแบบว่า
ถ้าเกิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนี่ย ขอให้ มีขอให้ได้ มี มีอะไร ดีๆเกิด ขึ้นภายใน สามวันห้าวันแล้ว ขอให้ได้เห็นได้ สัมผัสได้ รู้ อืม
จะศรัทธา ให้ลองดู เห็นเลย

ยังคิดว่ามันไม่ใช่เพราะโชคเพราะลาบนะ
บางอย่างบางอย่างที่เรารู้สึกว่า
เฮ้ยเราได้ตรงนี้มาเนี่ย เพราะเราทำบุญมา
มันไม่ได้ได้มาเพราะว่าแบบความบังเอิญ
หรือว่าหรือว่า ฮะ เข้าใจ
แล้วอย่างยันที่คุณศักดิ์เห็นบอกมีศักดิ์เสือเหลียวหลัง
คืออะไรเสือเหลียวหลังนี่คือคุณเชื่อว่าอะไร
ก็คือเป็นคนที่แบบทำอะไรก็ต้องทำให้สุดอะฮะ
คือแบบเหมือนกับเขามีวิชาว่า

มาด้วยอะไรต่างๆนานามากมายก่ายกอง
นางก็เลยวันแรกก็เลยสักห้าแถวก่อน

เอ๊ะ เรายังไม่ได้ปริญญาสูงสุดนี่
เอาสุดๆแองเจลิน่าโจลี คือคุณ เป็นคนต้องสุดจริงๆ เอาสุดๆ ใช่
วันที่สอง เกณฑ์ เพื่อนไปกันอีก ไปอีก

เจออะไรไหมสักหลังสัก

แต่มันเป็นสิ่งดีที่แบบ เออ อะไร

อื ม อืม

แปลกมากพอเรือขอพรพระไม่เคยขอพน

รักเลย กับพระตรีมุรติอะ
เคยไปไหว้อันนี้เคยไป
ไหว้มา ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนติดกันนี่แหละ

ตอนนั้นมีแก๊งไปไหว้กันทุกอาทิตย์เลย

ฉันเคยใส่ไปแล้ว จริงเหรอคือต้องใส่กางเกงในสีแดงกุหลาบกี่ดอก จำไม่ได้แล้วตอนนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปตามอ่าก็ไปไหว้กันนะฮะคนอื่นเขาได้ คือก็แดงทั้งหมดเลย

แต่เขาทำได้จริงแล้วนั่งได้นานนั่งได้นิ่งด้วย
เคยครั้งแรกเห็นเขาไปปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาว
คนก็ทำได้หมดแหละมันไม่ใช่แค่ว่าแบบ มันไม่ใช่แค่หูจากลูกภายนอกแล้วเราทำไม่ได้ มดดำก็ไปทำบุญ เยอะ จุดมดดำไป ทำบุญแต่นั่งสมาธิยังไม่ได้อย่างเธอยังได้ จุด ต้องได้สิ นางได้เพราะว่านาง เริ่มจากเขาเรียกว่าเราไปเรียนเมืองนอกนอนไม่หลับก่อน นอนไม่หลับก่อนแล้วทำยังไงให้หลับดีวะ อืม
ก็คือแบบเอาละหายใจเข้าเราก็นับหนึ่งลองนับลมหายใจดูหนึ่ง สองหนึ่ง
นั่นคือพื้นฐานของการนั่งสมาธิใช่ไหมฮะ
คือพุทธ โธ พุทโธ โธ
แล้วเราก็เลยพอเรานั่งจริงแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบ เออมันมันมันมันถูกจริตแล้วมันก็ไปได้ง่ายขึ้น
แต่ คุณเชื่อว่าทุกครั้งที่นั่งสมาธิ จะนิ่ง
จะมีเจ้ากรรมนายเวรมาอยู่รอบตัวคุณ
นางเชื่อไหมนางรู้สึกว่าการทำสมาธิมันก็

เราไม่คิดว่าจะมีใครมาอยู่ข้างรอบตัวเรา
เราจะรู้สึกว่าเราทำเสร็จแล้วเรารู้สึกอิ่มใจ

เราต้องมอบความสุขนี้คือเรื่องการแผ่เมตตาเนี่ย
ก็แชร์ความสุขนี้ให้กับ เทพ เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาที่อยู่คุ้มครองเรานะฮะ เจ้ากรรม นายเวร
พระพรมต่างนานาแผลให้หมดอะ
แผ่ให้ต้นไม้แผ่ให้อาหารที่เราทาน
เพราะว่าเป็นสิ่งต่างผักพืชผักผลไม้คือ
เป็นสิ่งที่เขาเสียสละมาเป็นอาหารให้มนุษย์เท่านั้น
ให้เรามีชีวิตดำเนินชีวิตอยู่ได้
ขอบคุณธาตุต่างดินน้ำไฟลม
แต่ครั้งหนึ่งคุณนั่งสมาธิคุณบอกคุณนิ่งแล้ว
แต่เหมือนมีคนเนี่ย มานั่งทับคุณอีกทีหนึ่ง

นั่งช่วงที่แผ่เมตตา จะรู้สึกได้ถึงว่าแบบ
มีการขยับเขยื้อนของโซฟาที่ นั่งอยู่ ฮะ

ใช่เหมือนมีความแบบ มีความเหมือนมีคนแบบ วน วนเวียนไม่ลืม ลืมตามาดูไหม

ซึ่งเขาอาจจะต้องมาเราถ้ามองในหลักพุทธศาส

อาจจะมามารับส่วนบุญหรืออาจจะเป็นเทวดาที่ลงมา
ฟังเทศก็ได้เพราะเราก็เปิด
เปิดธรรมะไปด้วยระหว่างที่เรานั่ง

ใช่บางทีเราเปิดกรรมฐานเลย

ก็นั่งแล้วก็ก็
ก็คุมสติให้อยู่ว่าเราคุมสติให้อยู่ว่าโอเค

โอเครู้ว่ามีคนบลารู้สึกว่ามันยั่วฝั่งนี้นะ

ก็นั่นแหละครับแล้วเราก็แบบโอเค
ขออนุญาตออกจากสมาธินะตอนนี้นะ

เคยนั่งนานสุดเห็นเพื่อนบอกเพราะเรานั่งเราไม่รู้แล้วนะ
คือเป็นรุ่นน้องที่มานอนด้วยเนี่ยเขานอนพื้นข้างล่าง
เพราะว่า หัวเตียงนางก็คือพระพุทธรูปหมดเลย

นั่งตั้งแต่ตีสี่น้องก็ตื่นมาสว่างแล้วอะ

ขนาดนั้น แล้วคุณรู้ตัวเองว่าคุณนั่งนานขนาดนั้น หรือเวลานั่งคุณก็จะไม่รู้สึกตัวเอง ไม่รู้ ไม่เราก็นั่งแล้วเราก็รู้สึกว่ามันพอ
นิ่งแล้วมันก็นิ่งนะฮะ นิ่งแล้วบางทีเราก็จะแบบ ไม่รู้นั่งนั่งจนรู้สึกว่าร่างกายเราเราสามารถรู้สึกว่าร่างกายเราละเอียด
มากคือมันจะเห็นจะรู้สึกได้เลยว่าแบบขนเส้นนี้ขยับ บางที ใช่ อย่างนั้นเลยเหรอ
บางทีรูไอน้ำกระเด็นออกจากรูขุมขนนี้อะไรอย่างนี้เราจะรู้เราจะรู้สึกตัวได้เลยว่า
มันมันเป็นอย่างนั้น ใช่ใช่อันนี้จากความรู้สึกแต่ดังดังสัมผัสมาแล้วนะฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ คือคุณ
คือคุณไม่ได้เห็นภาพแต่ว่าคือรู้สึกได้หรือว่าแบบ
น้ำกระเด็นตึ้งตึ้งออกมาอย่างนี้เลย
แล้วก็บางทีเราก็จะนั่งบางทีเราอาจจะนั่ง
แล้วเราก็จะนึกย้อนกลับไปว่าในอดีตในตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ย
คนเราทำกรรมไม่เยอะมากเลยนะ เรา อืมอืม
คนเราทำกรรมทุกวัน บุญก็มีแต่กรรมมาเยอะมาก

นางก็จะย้อนกลับไปนึกย้อนกลับไปแล้วก็
นึกถึงบุคคลเหล่านั้นที่เราเคยทำกรรมไว้
แล้วก็เข้าไปอุทิศส่วนกุศลแล้วขอ แผ่เมตตาให้เขา

เราก็มองย้อนกลับไปว่าอดีตเราเคยทำกรรมอะไรไว้บ้าง
อย่างที่บอกกรรมมันมันแก้ไม่ได้แต่มันก็สามารถทำให้ มันดีขึ้นได้ดีขึ้นได้

คุณเคยมารายการทอล์กทะลุดาวเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้ว

ดูว่าคุณจะสูญเสีย ครั้งใหญ่ ตรงไหม
ไม่อยากให้ตรงแต่มันดันตรง
มันยังติดค้างอีกอย่างหนึ่งที่เขาดูไว้คือ

อยากทราบไหมครับว่าเรื่องนี้ เป็นยังไง มาก มันมากเลยอาจารย์
เรื่องอื่นเนี่ยแบบดันตรงใช่ไหมเรื่องสูญเสียเนี่ยตรงใช่ไหม
แต่เรื่องความรักได้ทำไมทำไมมันไม่

ถูกต้องนะฮะอาจารย์นักรอคุณอยู่ช่วงหน้า

ความรักคุณหรือคุณใส่ตะกุดเยอะไปหรือเปล่า

เพราะดวงชะตานี้มันมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ

รถหมุนหมุนหมุนล้อหลุดชนเสา